คุณผู้ชมทีนี้พาไปดูเรื่องราวเกิดขึ้นที่เมืองดอกบัวจังหวัดอุบลราชธานีกันหน่อยนะคะ
มันไปอยู่บนนั้นได้ยังไงมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ย
นี่คือสภาพรถกระบะคันนี้นะถามว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าสภาพของรถที่เก่าชำรุดหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะถามว่าคนขับหลับในเหรอไม่ใช่ค่ะ
สาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากคนที่นั่งข้ามคนขับ
ถามว่าเขาไปทำอะไร ไป หักพวงมาลัย ไปหักพวงมาลัยอ้าวถามต่อว่าทำทำไมทำอะไร ฮะ อ้าว อ้าว
เขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทค่ะเขารู้ว่าเขาเนี่ยจะต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เขาไม่อยากจะไป ก็เลยเกิด อาการคลุ้มคลั่งสภาพก็เลยกลายเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะก็ เลย
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณจุดกลับรถถนนชายางกูลขาเข้าในพื้นที่ตำบลขามใหญ่

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นนะคะ
จุดเกิดเหตุตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย

ส่วนคนขับและผู้โดยสารนับไปนับมาห้าชีวิตอยู่ครบค่ะ
ไม่มีใครเป็นอะไรได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ทั้งห้าคนไม่ประสงค์ที่จะไปโรงพยาบาล

ช่วยพาเพียงคนเดียวไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
ก็คือชายวัยยี่สิบห้าปี วัยยี่สิบห้าปีเบนเจอร์เพศ

บอกว่าพาผู้ชายคนนี้ไปส่งที่โรงพยาบาลศรีมหาโพหน่อย

เราก็เลยไปถามคนขับชื่อว่านายพงศ์อายุสี่สิบปี
เป็นชาวบ้านที่ยะโสธรเนี่ยท่านนี้ค่ะ
เล่าบอกว่าตัวเขาเองญาติญาติได้มีการวางแผน
หลอกล่อจะพาลูกชายไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพ
เนื่องจากว่าสองวันที่ผ่านมาลูกชายเกิดอาการคลุ้มคลั่ง

ลุ้มคลั่งถึงขั้นจะทำร้ายร่างกายพ่อแม่
ตอนแรกก็หลอกล่อมาได้ดิบดีนะแต่เผอิญเผอิญค่ะคุณผู้ชม
ระหว่างทางซึ่งลูกชายที่เป็นผู้ป่วยจิตเวทนั่งอยู่ด้านข้างคนขับ
จังหวะหนึ่งค่ะมีเพื่อนบ้านที่ยะโสธรโทรมาถามถ่ายด้วยความหวังดี
ถึงโรงพยาบาลแล้วหรือยังนี่แหละค่ะก็เลยทำให้ลูกชายเนี่ยรู้ตัวว่าอ๋อ
นี่กำลังถูกหลอกไปโรงพยาบาลใช่ไหม ครับ
สุดท้ายค่ะตัดสินใจดึงพวงมาลัยเลยพ่อกำลังขับรถ
อันตรายมากอะ อันตรายมากสุดท้ายก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัส
นายพงศ์เล่าต่อบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
อยากจะฝากไว้เป็นบทเรียนอยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับครอบครัวที่มีผู้ป่วยด้านจิตเวท
ถ้าเกิดว่าพาเขาขึ้นรถแล้วไม่ควรอย่างยิ่ง
ที่ให้นั่งด้านข้างคนขับ
หรือนั่งด้านหลังคนขับ
เพราะถ้าเกิดว่าเขาเกิดอาการคุ้มคลั่ง
ก็จะทำให้เกิดเรื่องไม่คาดฝันแบบนี้นะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปเคราะห์ดีมากที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ
คืออยู่กับผู้ป่วยจิตเวทเนี่ยต้องอาศัยความเข้าใจเยอะเลยจริง
เพราะว่าเขามีอาการป่วยต้องรับการรักษาต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ต้องอาศัยความเข้าใจดูแลเอาใจใส่จากคนรอบข้าง